ต่อกันที่กีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบสี่ ชุมพรระนองเกมนะคะ
ไลท์เมื่อวานนี้อยู่ที่กรีธาวิ่งหนึ่งร้อยเมตรหญิง
ปีชาพรปลื้มพันธ์ค่ะมามืดจากจังหวัดบุรีรัมย์ก็เข้าเส้นชัยด้วยเวลา สิบสองจุดสองศูนย์ วินาทีค่ะ
คว้าเหรียญทองเป็นครั้งแรกนะคะหลังจากพลาดเหรียญสองครั้งก่อนหน้านี้
ส่วนเหรียญเงินค่ะเป็นของเกมณีจันยมิตรีจากสุพรรณบุรีและเหรียญทองแดงสุวิมลคงทองจากสุราษฎร์ธานีค่ะ
มาต่อกันที่วิ่งหนึ่งร้อยเมตรชายกันบ้างนะคะ
ซึ่งทั้งคู่คว้าอันดับที่สองและสามเมื่อปีที่แล้ว
ปรากฏว่าในปีนี้ค่ะเป็นสิริพลที่คว้าเหรียญทองไปครองนะคะ

เหรียญเงินเป็นของวรวุฒิสารบาลและเหรียญทองแดงกิติภูมิ
โคตรอาสาจากนครศรีธรรมราชค่ะ